ตั้งให้มันตรงข้ามกับนิสัยเพราะเราเป็นคนทำบุญ

ความที่เราเป็นคนสวยชอบดูละคร
นะเนี่ย คิดว่าใส่เสลี่ยงอย่างเดียวเลย
ส่วนแก๊งนี้เขาก็มีชื่อเหมือนกัน

สาวพี่น้องเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชม
ที่ถามไม่ใช่อะไรนะเพราะกำลังจะเล่าข่าวของลูกทุ่งเสียงหวาน
พี่ไก่จันจวงกับแก๊งพี่ของเธอ
ไม่ว่าจะเป็นพี่โอ่งสลักจิตพี่จิ๋มดวงใจ

คือจะบอกว่าสามคนนี้เวลาเขาไปไหนมาไหนเนาะ

ตัวติดสนิทกันยิ่งกว่าตังเมคุณผู้ชม

ฉายาสามสาวเข่าเสื่อมเนี่ยจริงมันมีที่มา
คือเวลาพี่จิ๋มเจ๊โอ่งเจ๊ไก่เนี่ย

แล้วยิ่งเวลาพูดคุยกันมันสนุกสนานหาสาระไม่ได้

ทำบุญแล้วพอจังหวะจะลุกลุกไม่ไหว ถูกแล้ว

คือเวลาจังหวะจะลุกก็โอ๊ยจังหวะจะนั่งก็โอ๊ย

ก็เลยเป็นที่มาของสามสาวเข่าเสื่อม
และสามสาวหอบมอบยาดมด้วยนะ คือเออะก็คือหอบ

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงสามสาวกันหน่อยค่ะ
คือแบบพอรวมกันสัมภาษณ์หรือว่าไลฟ์

คุยเจอกันก็ไลฟ์สดก็เวลาไลฟ์สดก็จะหาสาระอะไรก็ไม่ค่อยได้
ก็จะคุยกันคนก็จะแบบเออชอบโมเมนต์อะไรแบบนี้
แต่รวมตัวกันอย่างที่บอกมันจะเละเทะมาก อืมนะคะอะพวกเราก็คุณผู้ชมที่ดูสดอยู่ตอนนี้นะคะ ตั้งชื่อฉายาแก๊งพวกเราได้เลยนะคะ สวยมากสวยที่สุด